คงเป็นห่วงพี่น้องทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ

กรมอุตุนิยมวิทยายังคงเตือน
ว่ายังคงมีฝนตกร้อยละสักประมาณสี่สิบของพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะฮะ
เพราะว่าร่องมรสุมมันไปพัดผ่าน
แม้ว่าจะพาดผ่านที่พม่า

แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนาม

มันข้ามไปข้ามมาแต่ว่าไทยได้รับผลกระทบแน่นอน
ดังนั้นยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่นะ
แต่ทีนี้วันนี้เหนืออีสานที่คุณสืบสกุลบอกว่าร้อยละสี่

เพราะเมื่อวานร้อยละเจ็ดสิบเลยทั้งเหนือทั้งอีสาน
แต่น้อยกว่าแบบนี้ไว้ใจไม่ได้เพราะมันเป็นฝนสะสมมันเป็นน้ำสะสม
น้ำเหนือยังไหลบ่าเข้าท่วมที่สุโขทัยอยู่นะครับ
และมีคลิประทึกให้คุณผู้ชมได้ดูว่ากระแสน้ำที่ไหลแรง
พัดบ้านเรือนของประชาชนให้บ้านเรือนบางส่วนพังเสียหาย

ล้างพ่อไว้นนท์ พ่อไม่เป็นไรพ่อ พ่อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อ เก็บเพลิงเก็บเพลิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรุดไปแล้วมันแค่เพลิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ ไม่เป็นไรเอา ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อ โอ้โห
นี่แหละครับคนใส่เสื้อสีน้ำตาลคือผู้เป็นพ่อนะฮะ
แล้วก็ลูกหลานก็พยายามจะรั้งไว้เพราะผู้เป็นพ่อเนี่ยโศกเศร้าเสียใจอย่างมาก
ที่เห็นบ้านพังไปต่อหน้าต่อตานะครับ
นี่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลปากแควร์อำเภอเมืองสุโขทัย
ยังเดือดร้อนสุดถึงกับมีการอัดคลิปร้องไห้
เพราะว่าทั้งหนึ่งอดข้าวอดน้ำกันมาแล้วสองวัน ต้องอยู่กับน้ำที่ไหลท่วมไหลบ่ามาแบบนี้สองวัน
และก็ที่น่าเสียใจอย่างมากคือส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนต่อเติมของบ้านเนี่ย
มันพังเสียหายถูกน้ำเนี่ยพัด เพราะว่าเขาใช้น้ำพักน้ำแรงอะคุณ
ใช่กว่าจะเก็บเงินต่อเติมบ้านเนี่ยแต่คราวนี้น้ำมันทำให้พังเสียหายนะครับ
ผู้เป็นพ่อก็ใจสลายแล้วฮะลูกก็ต้องห้ามไว้นะครับเนี่ยฮะ
แม้ว่าส่วนที่หลุดลอยตามน้ำไปจะเป็นส่วนเพลิงที่ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านเท่านั้นนะครับ
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าหากน้ำยังคงท่วมสูงแบบนี้
และที่สำคัญน้ำไหลมาแรงแบบนี้อีกไม่นานเนี่ย
ตัวบ้านอาจจะพังหลุดลอยไปตามกระแสน้ำได้นะครับ
ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่หนึ่ง
หลังวัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดป่าแควร์
สุโขทัยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูง
จนถึงวันนี้นะฮะก็เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ
ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิประบายความรู้สึกของลูกสาวเจ้าของบ้านนะครับ
ที่ชาวบ้านบอกว่าต้องต่อสู้ความยากลำบากกันเองโดยไม่มีหน่วยงานใดมาเหลียวแลเลยนะครับ
คือพวกเราอยู่หลังวัดปากแคว หมู่หนึ่งนะคะเป็นจุดที่เขื่อนพัง
ทีนี้บ้านเราไม่มีทหารต่อชดเข้ามาช่วยเหลืออะไรเลย
ตอนนี้บ้านมันจะพัง โรงรถอะมันไปแล้วสวะมันติดอะ
ไม่มีหน่วยงานเลยเข้ามาดูแลเลย เราจะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมไม่เข้ามาดูแล ไม่เข้ามาสอบถาม

เข้ามาดูแลอะไรสักนิดเลยอะไม่มี
เราจะอยู่กันไม่ได้
อยู่แล้วอะ เนี่ยมันเป็นทางน้ำที่มันพัง
มีไหม ไม่มีเลยอะบ้านนี่สว่างมันก็ติดอะทำไม

จากส่วนต่อเติมของบ้านพังเสียหาย
เพราะสวะมันมาติดแล้วก็น้ำมันแรงนะฮะ
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างช่วยกันแชร์

ไปให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับ

โดยงานราชการได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน

ไปตรวจสอบบริเวณประตูระบายน้ำ

อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ

ในการรับน้ำเหนือต่อจากจังหวัดแพร่
เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับ

ลอยมาติดอยู่ตรงประตูน้ำจำนวนมาก

เจ้าหน้าที่เร่งตักเศษสวะที่ไหล

เพื่อเป็นการเปิดทางให้น้ำมันไหลได้สะดวกยิ่งขึ้น

วัดปริมาณน้ำด้านหน้าประตู
ยังสูงกว่าระดับตลิ่งนะฮะ ส่วน
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสาน

จุดมีระดับน้ำท่วมขังสูง

เนื่องจากน้ำไม่สามารถไหลระบายลงแม่น้ำโขงได้ทัน
อีกทั้งยังมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำ

พร้อมกับตรวจสอบทำความสะอาดตามร่องระบายน้ำ
ป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังซ้ำอีกนะครับ